กขายไม่ดีอะ ขายได้น้อยมากนี่ขนาดขายน้ำมันเครื่องกับแบตเตอรี่ยังขายได้แค่วันละยี่สิบบาท พี่ขายวันละหยดสองหยดเหรอครับ ขายได้น้อยมาก เรียกได้ว่าขายไม่ดีเลย เฮียเล็กเลยหาวิธีทำยังไงดีคนถึงจะมาซื้อ อืม เอา โอ้ยี่สิบบาท เออนั่นสิ ค่ะ
มาขายเสื้อผ้าแทนเหรอคะ ไม่ใช่แต่ว่าเอาเสื้อผ้าพันนี้สีสันแสบตาแบบเนี้ย
เอามาใส่ ใครจะเชื่อครับคุณผู้ชมครับขายน้ำมันเครื่องกับแบตเตอรี่ โอ้โหแล้วยังไงทีเนี้ย
แต่งตัวแบบนี้ขายดีเฉยเลยฮะ เฮ้ยจากยี่สิบบาทขายได้
โอ้โห วันละสามสิบสี่สิบได้เยอะกว่าเดิมจะบ้าเหรอขายได้เป็นร้อยเป็นพัน
เฮ้ย ขายได้เยอะกว่าเดิมคือมันสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าเดิมอะครับคุณผู้ชมครับ จนตอนนี้นะครับคนที่จังหวัดกำแพงเพชรรู้จักคู่รักคู่นี้กันทั้งจังหวัดแล้วล่ะครับ ค่ะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญนะตอนนี้ธุรกิจดีดีเปิดเป็นปั๊มน้ำมันแล้วนะ
โอ้โหจากขายน้ำมันเครื่อง ตอนนี้ เออกับแบตเตอรี่ตอนนี้เปิดเป็นปั๊มน้ำมันแล้วนี่ดูภรรยามีเมียแล้วเฮียเล็กจะบอกว่าแกมีเมียแล้วจากเสื้อผ้าที่แกแต่งตัวอย่างนี้
เพราะว่าอะไรไปถามภรรยาของแกแกบอกว่าตอนที่มาจีบใหม่นะผู้หญิงนะภรรยา
ยังไงคะ เฮียเล็กแต่งตัวมาอย่างนี้คิดในใจเลยคิดในใจธรรมดาเลยนะ บ้าเปล่า แต่คิดดังไปหน่อยไง ค่ะ
พี่เขาเลยได้ยินเลย เฮียแกเดินมาน้องจ๊ะพอดีพี่อยากจะรู้จักน้องหน่อยจ๊ะ
แต่งตัวมาอย่างนี้เลยนะภรรยาเขาบ้าเปล่า เฮ้ยแต่งตัวอะไรอย่างนี้ตกอกตกใจหมด
เออใครชาวบ้านเขาใส่กัน ไปไปมาก็ให้โอกาสในการพูดคุย ลองทำความรู้จักเขาไปก่อน ทำความ
ดูสิว่าเขามาไม้ไหนสุดท้ายก็พบว่าเสื้อผ้าที่ใส่นั้นเป็นเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก
แต่จิตใจของเฮียเล็กนั้นเป็นจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่
หัวใจเป็นสีชมพูอ่อน รักภรรยาคนนี้คนเดียวนี่มีความมุ่งมั่นและเป็นคนดี
รักครอบครัวแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างฐานะไปด้วยกัน
ค่ะ ก็เลยตกลงปลงใจอยู่ด้วยกันก็เลยทำให้ภรรยาของเขาต้องจำใจใส่ชุดแบบนี้ด้วยอีกคนหนึ่ง
ดิฉันว่าเขาก็ไม่ได้ตามใจหรอกมั้งเขาก็เห็นดีเห็นงามไง
ชีวิตมันมีสีสัน จริง มีสีสันไหมล่ะ พอมีสีสันมากขนาดนี้
มีลูกกันตั้งสี่คนแล้ว คุณมีคนเดียวใช่ไหม เฮ้ยธรรมดาที่ไหนเรา สู้ไม่ได้เลยค่ะ
แต่งอย่างนี้บ้างสิเผื่อจะมีสักสี่ห้าคน ดิฉันจะใส่เจ็ดสีเลยค่ะคุณ เจ็ดสีมณีเด้ง
เอาเนี่ยเอามาให้ดูเป็นแบบอย่างเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงของเดือนกุมภาเป็นเดือนแห่งความรัก